ไปดูบรรยากาศการเดินทางหลังหยุดเทศกาลปีใหม่

ผู้เดินทางโดยรถยนต์มีเยอะมาก
ดังนั้นเส้นทางจากเหนือลงมากรุงเทพมนาคม
ผ่านจุดนี้คือจังหวัดนครสวรรค์

ทุกคนมาอยู่จุดนี้กันก่อนนะฮะ
บางเส้นเป็นคอขวดนะนะ
ก็ต้องผ่านจุดตรงนี้ก่อน
ก่อนเข้าอ่างทองอายุทยาเข้ากรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ
ก็การจราจรขาล่องก็คือขากลับเข้ากรุงเทพเนี่ย
บนถนนหลายสายในตัวเมืองนครสวรรค์
มีการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ
โดยเฉพาะถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสอง
มีปริมาณรถค่อนข้างจะหนาแน่นตลอดสายยาวกว่า สิบสาม กิโลเมตร
รถเคลื่อนตัวได้ช้าทำความเร็วได้เพียง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
นอกจากนี้ถนนผลโยธินหมายเลขหนึ่งบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสาม
ซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อกับถนนเลี่ยงเมืองหมายเลข๑๒๒
การจราจรบริเวณนี้ค่อนข้างมีปัญหาครับ
เนื่องจากรถที่วิ่งมาจากตัวเมืองนครสวรรค์แล้วก็ที่วิ่งมาจากถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสอง
จะมารวมกันจะเอกันพอดีตรงจุดนี้แหละ
ทำให้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับเคลื่อนตัวอย่างช้า
มีท้ายแถวสะสมยาวเกือบยี่สิบกิโลเมตร
ขณะที่ทางตำรวจนครสวรรค์ตำรวจทางหลวงนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงก็เปิดการจราจรพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง
เพื่อเป็นการเร่งแก้ไขการจราจรที่ติดขัดแล้วก็เร่งระบายรถ
นะครับ มาดูเส้นเอเชียกันหน่อยนะคะสายเอเชียช่วงผ่านอ่างทอง
สิงห์บุรี ถึงอำเภอเมืองอ่างทองเป็นรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การจราจรหนาแน่นค่ะ ประชาชนเนี่ยกลับภูมิลำเนา
กลับมาจากภูมิลำเนานะคะจะกลับมาจากการทำไปเที่ยวมา
ช่วงเทศกาลปีใหม่กลับเข้ากรุงเทพมหานคร
คือรถติดมากความเร็วใช้ได้แค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ชะลอตัวเป็นระยะบางจุดใช้ความเร็วได้เพียง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ไปดูที่สถานีขนส่งกันบ้างครับ
ไปดูที่สถานีขนส่งนครราชศรีมาแห่งที่สองเมื่อช่วงค่ำวานนี้โอ้โหคนเยอะมากนะครับ
ก็มีผู้โดยสารหลายร้อยคนติดค้างหลายคนต้องรอซื้อตัวนานถึงห้าชั่วโมง
จากช่องขายตัวรถโดยสารเข้ากรุงเทพหลายบริษัทปิดขายชั่วคราวเป็นระยะ
เพราะว่าต้องมีการเช็ครถก่อนนะนะรวมทั้งในส่วนของบขศในตัวเมืองก็มีป้ายปิด
จำหน่ายตั๋วชั่วคราวด้วยเช่นกันนะครับสาเหตุเพราะว่ารถเนี่ยต้องเจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัดอยู่บนถนนมิตรภาพเป็นเวลานาน
ทำให้กลับมารับผู้โดยสารได้ช้า และก็ส่งผลทำให้ช่วงหัวค่ำมีประชาชนหลายร้อยคน
พากันยืนต่อแถวจนล้นออกมานอกชานชาลาเลยล่ะครับ ด้านขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็ยืนยันนะครับว่าจะสามารถระบายผู้โดยสารออกได้หมด
โดยได้สั่งเพิ่มเที่ยวรถโดยสารสายนครราชศรีมากรุงเทพ แล้วก็ให้ใช้รถโดยสารไม่ประจำทางอีกจำนวน หกสิบ คัน
ในการช่วยระบายผู้โดยสารออกจากสถานีขนส่งนะครับ ส่วนที่ขอนแก่นนะคะบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สามที่จังหวัดขอนแก่น
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมารอเหมือนกันค่ะรอขึ้นรถโดยสารเพื่อที่จะเดินทางกลับ
จังหวัดต่างๆ หลังจากที่กลับมาฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าขอนแก่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
เพื่อดูแลการเดินทางของประชาชน ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
รวมทั้งมีตำรวจมีทหารคอยรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีค่ะ นะครับ
ตรวจสอบกันหลายจังหวัดแล้วนะครับ ไปดูที่หนองคายกันบ้างครับ
สถานีรถไฟหนองคายมีประชาชนและผู้โดยสารจำนวนมาก
หลังการหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยต่างพร้อมการหอบฮิ้วกระเป๋าสัมภาระคุณ
ลักษณะของผู้ที่เดินทางรถไฟ

เพื่อเดินทางไปภูมิลำเนาอยู่แล้ว

ข้าวสารอาหารแห้งของดีของฝาก
กระสอบฉลอมจากที่บ้าน

ในการดำรงชีวิตต่อไปในกรุงเทพมหานคร
ของแบบนี้พอเราได้รับกลับมาเราอุ่นใจเนอะ
เราดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เราสองคนเคยเดินทางกลับต่างจังหวัดไปนะกลับบ้าน
พอกลับมาทางญาติเนี่ยโอ้เอาอันนี้ไปเอาของผมนะ
เอาไส้อัวเอาน้ำพริกหนุ่มเอาแคบหมูเอาอะไรไปเนี่ย

หนักก็ได้ก็ถือได้
เพราะว่าเราก็เอามาทานด้วยส่วนตัว